มาช่วงแรกแบบนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรทานกันดีกว่า
ดี ค่ะเพิ่ม พลัง ให้มันอิ่มหนำสำราญกันนะครับ
ไปทานเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้โหสูตรเด็ดเลยล่ะ เตี๋ยวอะไรอะ
สำหรับร้านนี้ไปกันหน่อยครับ นี่เลยโอ้โหที่นี่อยู่ที่จังหวัด
มหาสารคาม ค่ำแล้วถึงไปเหรอคะ ใช่แล้วครับมหาสารคาม
ที่บริเวณถนนนครสวรรค์ ห้าสิบ อำเภอเมืองครับ นี่ที่ด้านหลังวัดนาควิชัย
ค่ะ จะเจอร้านนี้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่เจ้าเก่าดั้งเดิม
เปิดมานานกว่าสามสิบปี ลูกค้ารู้จักกันดีนะครับ โอ้
มาเยอะมากพอถึงบ่ายหมดครับหมดเลย
ไม่ใช่มดขึ้นขายหมด
และนี่ครับไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณป้าสุปรานีแยมแก้วเจ้าของร้านนะครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเปิดร้านมาตั้งแต่สมัยสาวแล้ว
ตอนนี้เปิดมาได้กว่าสามสิบปีจุดเด่น
ยังสาวสาวไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
นี่สาวมากเลยทีเดียวแล้วก็ทีเด็ดของร้านนี้อยู่ที่น้ำซุป
น้ำซุปเนี่ยเป็นน้ำซุปกระดูกวัวครับ ที่เด็ดมากๆก็เพราะว่าต้องปลุกคุณสามีต้องตื่นมาตอนเช้า
ให้คุณสามีเป็นคนมาต้มน้ำกระดูกอย่างนี้ เหรอคะ ใช่ครับน้ำซุปนี้มีที่มาที่ไป ยัง
เป็นฝีมือของคุณสามีที่ต้องตื่นแต่เช้ามาทุกวันเพื่อมาต้มน้ำซุปเนี่ย
แล้วก็ใส่เครื่องเทศต่างทั้งขิงตะไคร้ใบมะกรูดและที่สำคัญคือกระดูกวัว
มาเคี่ยวจนได้ที่มี กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่ลงตัวส่วนเครื่องก๋วยเตี๋ยวจะเป็นเนื้อวัว ค่ะ
มีหมดเลยฮะทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นให้ลูกค้าได้เลือกทาน
ราคาไม้แพงบอกเลยปกติทั่วไป สามสิบห้าถึง
สิบ บาท โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วลูกค้าเยอะมากขนาดนี้ ค่ะ
บอกเลยวันหนึ่งขายเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่าสองร้อยถ้วยสองร้อยชาม
เยอะมากเลยนะครับเรียกได้ว่าแวะเวียนกันมาทั้งขาประจำ
ขาจรตอนเที่ยงบอกเลยว่าต้องยืนกิน เก้าอี้ ไม่ใช่ ทำไมอะเก้าอี้หัก
คุณ ค่ะ แน่นมากเลยนะ ครับอันนี้การันตีเลยเอา
คุณผู้ชมอยากลองไปแวะชิมก็ไปกันได้นะครับ
เตี๋ยวเนื้อวัดนาคถามคนแถวนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี
ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับอยู่บริเวณด้านหลังวัดนาควิชัย
ร้านจะเปิดตอนเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
หยุดวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์อย่าไปนะ สักวัน หนึ่ง ค่ะ อืมวันนี้ไป ได้ใช่ไหม?
วันนี้ไปได้เอาไปลองทานกันดูรับรองเลยว่าอร่อยไม่มีผิดหวัง
คือตอนแรกเนี่ยจะออกจากบ้านแล้วคิดเมนูไปแล้วว่าจะกินเล็กสดตับ
เดินไปถึงสั่งเอาเลขสับตดที่
หิว รีบอะไรขนาดนั้น กลัวหมด
จะตอนแรกจะสั่งอะไรนะ เล็กสดตับ
พอไปถึงร้าน เล็กสับตดผิด
คุณคะจะได้กลิ่นมาด้วย
ลูกค้านี่วิ่งหนีกันเป็นแถวเลย หิว แนะนำให้ใจ

เพราะว่าร้านเขาบอกของหมดเร็วบ่ายนี่หมดแล้ว

เจ้าของร้านงงแล้วเอาแล้วต้องสับยังไงเนี่ย